ช่วงนี้ไหนลองมาอัปเดตเรื่องของการลงทุนกับครอบครัวบัวหลวงกันหน่อยว่า
เกิดอะไรขึ้นทำไมทองลงขนาดนี้แล้วแบบนี้เราควรจะรีบซื้อ
หรือว่าจะลงทุนอย่างไรดี วันนี้พูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์แล้วก็คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
วันนี้ก็คงจะคุยกันเรื่องของการลงทุนแหละพี่นิดนะครับ
หลายคนเนี่ยนะครับก็คุยถึงเรื่องการลงทุนในหุ้นนะ
หรือการลงทุนประเภทต่างเนี่ยบอกโอ้โหของไกลตัว
ไม่อยากยุ่งเพราะอะไรเพราะโอ้โหหุ้นนี่มันบอกยากเหลือเกิน

เข้าใจยากแล้วบอกโอ้โหจะหาหุ้นหรือการลงทุนดีเนี่ย
โอ้โหหมกมันหายากเหมือนอย่างกับหาจอกศักดิ์สิทธิ์เลย
บางคนนี่แบบพยายามขวายคว้า

อ่านก็เยอะนะ
ดูอะไรเยอะแยะไปหมดตามข่าวทั่วโลกเลย

แต่ก็มีนะฮะพี่นิดทางเลือกการลงทุนแบบให้มันง่ายหน่อย

หุ้นในตลาดหลักทรัพย์หลายตัวหลายบริษัทเนี่ย

คุ้นเคยใช้บริการเขา
ที่เราจะเรียกว่าหุ้นใกล้ตัวไง
ว่าตั้งแต่เราตื่นเช้ามาเนี่ยนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถใต้ดิน

เราใช้บริการกันทุกวันที่เราเราลืมคิดไป
ทุกวันเนี่ยเราบ่นโอ้โหรถเยอะมาก

หรือแม้กระทั่งเราเดินทางมาปุ๊บ
อาจจะเข้าออฟฟิศแล้วใช่ไหมหิวข้าวเดินเข้าไปเนี่ยร้านสะดวกซื้อ
โชว์หวยสมัยใหม่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย อิ่มสะดวก
อันนี้ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ใช้ทุกวัน ใช้ทุกวัน
กินทุกวันบริโภคทุกวัน
ข้อดีของการวิเคราะห์กลุ่มพวกนี้ของที่มันใช้อยู่กับทุกวันอย่างเรา
ไม่ว่าจะเป็นห้างค้าปลีกนะครับร้านสะดวกซื้อ อาหารพัฒนาคารต่างหลายตัวอยู่ในตลาด

ก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราเนี่ยได้เห็นกิจการจริงไง

นะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าได้มีการแวะชม กิจการทุกวัน แวะชม
เหมือนเวลาถ้าศัพท์ทางนักวิเคราะห์เขาเรียกว่า site visit
อันนี้เขาเรียกว่าเห็นจริงของจริง

ใช่นะครับฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราเนี่ยใช้บริการหรือบริโภคทุกวัน
เราจ่ายเงินเราเห็นคนที่มาใช้บริการเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหยิบมาเป็นข้อคิดในการลงทุนได้
เพราะว่าของเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ
ใครเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ใครเป็นผู้ผลิต

ถ้าเราใช้แล้วเกิดว่าโอ้ดีนะ

อยากจะใช้ซ้ำอยากจะบอกต่อเพื่อนอืม
อ่าอย่างนี้แสดงว่ามาถูกทางแล้ว

เลี้ยวดูสักนิดว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์อันนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า

เพราะว่าการออมการลงทุนนะครับเขามีคำหนึ่งพี่นิดจ่ายให้ตัวเองก่อน

เนี่ยก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยเราจ่ายให้คนอื่นหมดเลยนะ

เราซื้อของซื้อข้าวของเขาเนี่ยแต่แทนที่เราจะจ่ายให้คนอื่นเนี่ยเราจ่ายให้กับตัวเองเลย

ก็โดยการไปซื้อกิจการบริษัทนั้นเลยก็คือหุ้นบริษัทนั้น
เออถ้าบริษัทนั้นเนี่ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เราก็เข้าไปซื้อซื้อหุ้นเขาเนี่ยถือว่าเราเป็นเจ้าของ

แน่นอนถ้าบริษัทที่เราถือหุ้นเนี่ยนะครับเขาดำเนินกิจการได้ดีขยายสาขามีรายได้มีกำไร

เพราะงั้นเนี่ยเราก็ถือหุ้นตัวนั้นไป

อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการออมในชีวิตของเรานะ
ก็ต้องมาอ่านบทวิเคราะห์หน่อยไหมฮะพี่นิด
เพราะว่าจริงแล้วหุ้นตั้งหลายตัวเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ย

บอกว่าเราดูแล้วใช้แล้วดีจริง
แต่ว่าปุ๊บเอ๊ะไปนั่งดูตัวเลขทางการเงิน
ให้นักวิเคราะห์เขาช่วยวิเคราะห์หน่อย

อย่างที่เราคิดไหมไม่ใช่เราคิดไปเอง

ไม่ต้องไปหาอะไรที่ยุ่งยากวุ่นวาย

เพราะว่าถ้าเราไปโอ้โหไปพยายามหาอะไรที่มันไกลตัว
บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าอะไรมันเกิดขึ้นบนโลกบ้างนะครับ
เราไม่รู้เลยว่าโอ้โหคนนั้นจะตีกับคนนี้

แล้วบางทีเนี่ยไอ้เรื่องพวกไกลตัวเนี่ยบางที
เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ใกล้แหล่งข่าวแหล่งอะไรเงี้ย เราไม่เห็นไงแ ต่ว่าถ้าโอเคของใกล้ตัว เราไม่ เห็นนะ อืม
เราเห็นอยู่ทุกวันว่าคนยังกินยังใช้สิ่งของต่างที่เรามอง
จะไปโอ้โหลงทุนบางบริษัทผลิตโอลิฟินอย่างเงี้ย มันคืออะไร
คนทั่วไปอาจจะแบบโอ้โหจับต้องไม่ได้
จับต้องยากจับต้องลำบากแล้วก็เอาอะไรใกล้ตัวเนี่ยมันก็ดีอย่างนะ
ว่าถ้าผมซื้อหุ้นบริษัทค้าปลีกอย่างนี้นะ

ที่เราไปเดินประจำเราถือหุ้นอยู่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

ต้องเข้าถึงแล้วก็เข้าใจด้วยรวมถึงที่สำคัญ
ศึกษาข้อมูลให้ดีค่ะเพื่อที่จะได้ปลอดภัย
เอาล่ะคุณผู้ชมพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งไม่อยากให้พลาดจริง
เพราะว่าพรุ่งนี้เริ่มแล้วนะคะสำหรับบริษัททีซีซูบารุประเทศไทย
เขาจัดแสดงโชว์รถยนต์ผาดโผนค่ะ ทีซีซูบารุประเทศไทยจำกัด
ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ซูบารุอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
เตรียมแล้วที่จะมอบประสบการณ์ระดับโลกเป็นครั้งแรกให้กับชาวภูเก็ต
ด้วยกิจกรรมที่มีชื่อว่า ซูบารุ รัสวิฟ สตันโชว์
โดยมิสเตอร์พอลรัสเซลสวิฟต์นักขับรถผาดโผนชาวอังกฤษ
เจ้าของสถิติ Guinness World Record สาม รายการ ซึ่ง สาม รายการที่ว่าประกอบไปด้วย
โดยมีระยะห่างระหว่างรถแคบที่สุดในโลก แคบเท่าไหร่ สามสิบสาม เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ
คือการขับเพื่อทำโดนัท สิบ รอบเร็วที่สุดในโลกด้วยเวลาเพียงแค่ สิบหกจุดศูนย์เจ็ด วินาทีเท่านั้น
อย่างที่บอกไม่อยากให้พลาดเพราะว่างานเริ่มพรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วนะคะ
เปิดโอกาสให้ผู้โชคดีได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความประทับใจในกิจกรรมครั้งนี้
ร่วมกับคุณรัสวิฟต์ด้วย บอกได้คำเดียวว่าอย่าพลาดเด็ดขาด
งานจัดขึ้นพรุ่งนี้วันแรกไปจนถึงเก้าตุลาคมค่ะรอบเวลาเนี่ยมีบ่ายสามโมง
ห้าโมงเย็นแล้วก็หนึ่งทุ่มตรง จัดที่สนามกีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ใครสนใจอยากไปร่วมสัมผัสประสบการณ์ระดับโลกแบบนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ซูบารุภูเก็ต
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง แปด แปด สาม แปด นะคะ
อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ไปสัมผัสกันได้สำหรับประสบการณ์ระดับโลกแบบนี้ค่ะ